นี่แล้วมันมันเกิดอะไรขึ้นกับกับแผ่นเอ็กซเรย์ผลเอ็กซเรย์ตรงนี้
นี่คือเย็นสิบแปดค่ำวันที่ค่ำสิบแปดมีนาคม
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะเวลาเอ็กซเรย์คือสิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาที
พอสักประมาณสองทุ่มคุณหมอเจ้าของไข้เข้ามา

แล้วก็มาแจ้งว่าคุณแม่คะพอดีว่าปอดน้องค่ะเป็นฝ้า
เราก็อ้าวทำไมเป็นฝ้าซึ่ง ใช่ นี่ใช่ไหม

แต่เขาแจ้งว่าปอดน้องเป็นฝ้าฝ้าขึ้นเต็มปอดเลย
เดี๋ยวทางเราจะให้ยานะคะ
แล้วก็ให้ให้พ่นยาเพราะว่าเหมือนน้องหายใจแรงอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือที่ว่าปอดน้องเป็นฝ้าฝ้าขึ้นเต็มปอดเลยเนี่ย

ไม่มีค่ะ ในวันเดียวมัน
ในวันเดียวขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นแหละค่ะที่เรา เราก็เลยสงสัยครับว่า

ใช่ค่ะ อ่าแล้วแล้วคุณหมอให้ทำยังไงต่อฮะ
หนูก็เลยถามว่าแล้วถ้าใส่ไปแล้วไม่ดีขึ้นอีกเหรอคะ

ก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
เราก็อ๋อค่ะคุณหมอพูดกับเราประมาณสิบนาที
สักประมาณสองทุ่ม สองทุ่มสิบอะค่ะ คุณหมอก็ออกไป
ซึ่งเราไม่ทราบหรอกค่ะว่าคุณหมอไปไหนแต่เราถามพยาบาลเนอะ
พยาบาลแจ้งว่าคุณหมอกลับบ้านไปแล้ว
คือน้องก็แบบเหมือนเขาสลึมสลือค่ะ
หนูก็ถามลูกว่าโอโซนโอโซนไหวไหมลูก
ไหวครับแต่น้องอะไม่ลืมตานะคะ

แม่นอนตรงนี้แม่นอนตรงนี้เขาอยากให้หนูนอนข้างอะค่ะ
แม่นอนตรงนี้แม่นอนตรงนี้ทีนี้
แล้วก็จับสายออกซิเจนให้ลูกดมอยู่ตลอด
คือเราก็จับเองนะครับคือไม่มีใครมาจับให้
เราจับเองใส่ออกซิเจนให้ลูกดม
เขาก็อยากดื่มนมอะไรอย่างนี้ครับ

เพราะว่าพยาบาลเขาบอกว่าน้องยังหัวใจเต้นเร็วอยู่

หน้าท้องหายใจครับเขาเขาคือเขาก็เปิดให้ผมดู
เขาใช้หน้าท้องหายใจเพราะว่าเหมือนหายใจไม่เต็มปอดอะไรประมาณนี้ครับ
เขาอธิบายมาเขาก็เลยว่าเดี๋ยวเอาน้องใส่ออกซิเจนแบบสองรูดีกว่า
เผื่อมันจะดีขึ้นเขาใช้คำพูดว่าเผื่อมันจะดีขึ้น
เราก็เลยอะก็แล้วแต่พยานเพราะว่าเราก็เชื่อมั่นแล้วว่าคือ
อยู่ที่โรงพยาบาลยังไงน้องก็ไม่เป็นไร
คือถ้าตามความคิดของเราเนี่ยอยู่โรงพยาบาลและอยู่โรงพยาบาลเอกชนด้วย

ซึ่งเราก็เราก็คิดว่ามันก็น่าจะดีน่าจะน่าจะดูแลลูกเราได้นั่นแหละ

เวลาผ่านไปจนถึงกี่โมงฮะ หลังจากตอนนั้น
สักประมาณน่าจะคือหนึ่งชั่วโมงได้ค่ะ
ทีนี้น้องก็พอใส่ออกซิเจนแบบสองรูจมูกก็ไม่ดีขึ้น
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอขอเปลี่ยนเป็นออกซิเจนแบบแรงดันบวกค่ะ
ซึ่งมันก็ใส่สองรูเหมือนเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะมีเครื่องมาช่วยดันลมเข้าไป ครับ
ทีนี้ตอนขณะที่ใส่ค่ะลูกเราก็เหมือนแบบมันดันแรงมากอะค่ะ
ลูกเราก็หายใจแบบ อย่างนี้ค่ะ

แล้วพยาบาลเขาแจ้งว่าเครื่องมันไม่คอมพีตอะค่ะคุณแม่

ทีนี้เขาก็มาถ่ายคลิปไปให้คุณหมอดู

ไม่มีหมอเวรมาหมอเจ้าของไข้ไม่อยู่ก็ไม่มีหมอเวรอะไรมาดูเลยเหรอฮะ

พยาบาลมาถ่ายคลิป ของเด็กส่งให้หมอดูใช่ค่ะ

ตอนนั้นประมาณสามสี่ทุ่มแล้วสิ ใช่ไหม
ก็สี่ทุ่มแล้วครับใส่เครื่องแรงดันบวก
พอพอหมอได้ดูคลิปแล้วหมอว่ายังไงฮะ
ก็ทีนี้มันจะเป็นพอใส่เครื่องแรงดันบวกมันไม่คอมพีตใช่ไหมคะ
เขาก็เลยบอกว่าพยาบาลเลยบอกว่าคุณแม่คะน่าจะเป็นเสลดที่ติดคอน้อง
เดี๋ยวทางเราจะเอาน้องไปดูดเสลด
ทีนี้ก็ให้คุณพ่อเขาอุ้มไปส่งที่ห้องหัตถการ
เอาไปส่งที่ห้องหัฐการพ่อก็ออกมาไม่ถึงสิบนาทีค่ะ
พยาบาลก็วิ่งอุ้มลูกเราออกมาในสภาพที่ไม่มีสติ
หมายถึงว่าน้องโอโซนแบบคือ
ไม่มีสติ ใช่ หลับตาไปเลยแบบ น็อกไปเลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะเราก็ตกใจตกใจทีนี้เขาก็เลยหันมาว่า
คุณพ่อคุณแม่รอข้างนอกก่อนนะคะ เราก็เลยรอข้างนอก
ตอนนั้นก็สักประมาณสี่ทุ่มนิดนิดอะค่ะทีนี้
ประมาณสี่ทุ่มครึ่งเนอะ ประมาณเนี้ยค่ะ
คุณหมอก็มาคุณหมอเจ้าของไข้มา
ขอพักครู่เดียวค่ะพอคุณหมอเจ้าของไข้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ตอนสี่ทุ่มครึ่ง แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะ
ถึงขั้นต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลที่ตัวจังหวัด
คือโรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะแล้วสุดท้ายคุณหมอทั้งนั้นบอก
ช่วยไม่ทันแล้ว ลูกเสียชีวิต
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ